ไปดูการแข่งขันชักเกยอร์ของเด็กกันบ้างที่จังหวัดขอนแก่น
บอกเลยว่าผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนดุดันไม่เกรงใจใคร

แล้วดูคุณครูคุณครูเชียร์แบบไม่เกรงใจใครเหมือนกัน
เอ้าก็ต้องเต็มที่ ก็ดุดันเหมือนกันค่ะคุณครู

ใจเย็นใจเย็นเอาเราดึงดึงดึงดึงเข้าไป

ไง โอ้ อะครูเล่นเอง
เขามาเชียร์เขาเป็นโค้ช
คอยให้แบบว่ากระตุ้นลูกทีม
เด็กก็สนุกสนานดีใจมีคนเชียร์อัพอะเนาะ

งานนี้ก็ต้องมอบรางวัลเหรียญทองให้กับ
คุณครูผู้นำเชียร์
เรียนอาจจะแพ้แต่คุณครูชนะ
จะได้ไหมเพราะเริ่มกลับมาได้แล้วนะ

ก่งจากตอนแรกเหมือนจะเพลี่ยงพล้ำ
สุดท้ายเหมือนกลับมาได้ เฮ้ยชนะแล้ว

แค่ล้มแค่ล้ม เอาเป็นว่าไม่เป็นไร

ใช่ขอบคุณคลิปจากอ๋อมแอ๋มสองห้าสี่หนึ่งสองนะจ๊ะ